พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดฉะเชิงเซา
มีผู้ชายคนนึงนั่งเลือดอาบอยู่ริมถนนเลยค่ะ
คนที่ผ่านไปผ่านมาก็ตกใจรีบลงมาช่วย
ปรากฏว่าถูกทำร้ายมาแต่ว่าอยู่ในสภาพของความมึนเมานะคะ
แล้วก็มีเพื่อนอีกคนที่อาการค่อนข้างเมาเหมือนกัน

เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจเขาตรวจสอบกันอีกทีนึงค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลให้กับนายเฉลิมชาติดวงพึ่ง

นั่งอยู่ข้างทางแล้วก็มีเลือดไหลท่วมตัว

แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมีอาการมืนเมาอย่างหนัก
เพื่อนอีกคนที่อยู่ด้วยกันก็มืนเมาเหมือนกัน
ก็รีบนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลบางปะกงนะคะ

คนนี้มากับรถเก่งไม่ทราบทะเบียน

แล้วก็มาจอดชิดข้างทางริมถนนเทพรัฐบางนาตราด
กิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด ช่องคู่ขนานขาเข้าชนบุรี
จากนั้นสองคนนี้ก็เปิดประตูลงมาแล้วตะโกนโวยวายค่ะ
รถเก๋งก็รีบขับรถออกไปเลย
ทีนี้พอเข้าไปดูสองคนนี้ใกล้
ก็พบว่านายเฉลิมชาติเนี่ยบาดเจ็บเลือดท่วมเลยนะคะ
สำหรับสาเหตุเนี่ยคงต้องรอสองคนนี้ส่างเมาก่อน

ถึงได้มานั่งเลือดอาบอยู่ริมถนนแบบนี้